หมอก็แนะนำว่าค่อยลดค่อยเลิก

คือไม่ดื่มเลยแล้วก็เครียดมาก

แล้วตื่นเช้ามาบอกแม่ว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว

กลับมาถึงบ้านภาพที่เห็นลูกยิงตัวตาย

กะว่าจะไปใส่ถ้วยให้ลูกกิน

ตำรวจสพบ้านนาที่นครนายก
รับแจ้งว่ามีคนยิงตัวตายที่บ้านหลังนี้ครับ
ไปถึงก็ไปเจอฝ่ายแม่ก่อน

ก็ร้องไห้โศกเศร้าเสียใจครับ

ใต้ถุนบ้านก้มหน้าฟุบกับโต๊ะ

ไปซื้อจากตลาดมาให้ลูกชายกิน
เห็นไหมครับถึงถุงก๋วยเตี๋ยวยังอยู่เลย

นายวรวุฒิอายุสามสิบแปดปี
มีแผลถูกยิงที่บริเวณหน้าท้องหนึ่งนัด

ไส้เขาไหลออกไปกองกับพื้นเลยอะครับ
ข้างศพมีปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก

คุณหมอก็แนะนำว่าค่อยลดค่อยเลิกไป
แต่ลูกนั้นตัดสินใจว่าจะหักดิบเลย

เลยไปขอนอนด้วยก็นอนคุยกันไป
ตามภาษาแม่ลูกก็ระบายกันไป
ตื่นเช้ามาลูกชายบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว
แม่ก็ใจดีครับออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้กลับมา

เพราะหน้าบันไดบ้านไปเจอศพลูกอยู่ที่หน้าบันไดบ้าน

คือมันไม่มีสัญญาณบอกเหตุว่าลูกจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย

ตำรวจก็สันนิษฐานว่าผู้ตายคงจะหักดิบ
ที่ต้องการจะเลิกเล่านะฮะแล้วก็เครียด
เครียดแล้วก็คิดอะไรไม่ออกก็ยิงตัวตาย

ส่งโรงพยาบาลเพื่อไปชนสูตรสาเหตุการตาย

เขามีวิธีการแนะนำว่าคุณไม่ควรจะหักดิบแบบนี้
อยากจะเลิกอย่างไรเนี่ยโทรไปปรึกษาเลยครับ
สายด่วนหนึ่งสี่หนึ่งสามนะสำนักงานกองทุน
สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ

แล้วก็จะไม่เกินเหตุการณ์เศร้าสลดแบบนี้

เวลาหักดิบมันทรมานมากแล้วมันทนไม่ไหวนะ

พ้นสภาพการทรมานแบบนี้ไป
มันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์เศร้าขึ้นนะคะ